ส่วนคดีของคุณแตงโมณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ในความรับผิดชอบของสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
ท้องที่เกิดเหตุอยู่กับภูทรภาคหนึ่งนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยมีผู้ไปยื่นเรื่องกับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรม
คุณรสนาโตศิตรกูลนะครับเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา
นี่เตรียมจะลงสมัครผู้ว่ากอทมด้วยนี่นะฮะคุณลสนานะครับ
ข้างเนี่ยนั่งอยู่ข้างนี่นี่คือทนายนกเขานะฮะ
คุณนิติธรล้ำเหลือวันนี้ไปด้วยกันนะครับ
เพื่อจะขอให้ดำเนินการในการรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย

คุณลสนาบอกว่าการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดา
ทำให้สังคมเกิดความกังวลและสงสัยและต้องการพิสูจน์เรื่องนี้อย่างจริงจัง
เนื่องจากคุณแตงโมเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถือว่าไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะฉะนั้นควรต้องทำให้ระบบความยุติธรรมเนี่ยกลับคืนมา
ก่อนที่หลักฐานพยานวัตถุต่างมันจะศูนย์หายไป
ยังไม่ได้รับข่าวอะไร แล้วก็ ดิฉันเองเนี่ยได้เขียน บทความลงไปแล้ว
แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่มีอะไรคืบหน้าดิฉันก็เลยเห็นว่าเราควรจะมายื่นเรื่อง
อธิบดี กรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นหลักฐานเพื่อว่าขอให้ท่านเนี่ย
ได้มีการนำเข้าสู่คณะกรรมการ
เพื่อพิจารณารับคดีนี้เป็นคดีพิเศษนะคะ
ก่อนที่หลักฐานพยานวัตถุทั้งหลายจะสูญหาย
คุณรสนาบอกว่าสิ่งที่สงสัยนะครับก็มีอย่างเช่น
บาดแผลของคุณแตงโมนะฮะ
หรือว่าพยานวัตถุต่างอย่างเช่นมีเรือสองลำจริงหรือเปล่า

หรือพฤติการของเพื่อนห้าคนบนเรือของคุณแตงโมเนี่ย
ทำไมไม่ช่วยเหลือในช่วงเวลานั้น

คุณนิติธรบอกว่าประเด็นที่มายื่นเรื่อง
เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงจากที่สังคมตั้งข้อสงสัย
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือต้องหาคำตอบให้ได้ว่า
บาดแผลต่างบนร่างกายของคุณตังโมมันเกิดขึ้น
ก่อนหรือหลังหรือเกิดขณะอยู่บนเรือหรือไม่

สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ชั่วขณะหรือไม่
และก่อนที่คุณแตงโมจะตกน้ำมีสติหรือไม่
ทุกอย่างล้วนแต่มีผลต่อรูปคดี
ซึ่งหากไม่มีการช่วยเหลือกันต่างนานาเนี่ยนะครับ

ประเด็นต่างมันอาจจะเปลี่ยนไปได้
อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุจากความประมาทก็ได้

เพราะฉะนั้นต้องทำอย่างละเอียดประมาณอย่างนั้น
ค่ะแต่ก็ต้องถามว่า
คุณรสนากับทนายนกเขาถามคุณแม่หรือยังคะ

จะไปทำไมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปทำไม

ตำรวจเขากำลังจะแถลงปิดคดีอยู่แล้ว
ไม่อยากให้มันวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่ต้อง

แม่บอกไม่ต้องไม่ต้องไปดีเอสไอ
วันนั้นทนายเดชาก็บอกเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะสรุปแล้วมั้ง
แม่บอกเดี๋ยวเขาจะแถลงปิดคดีแล้วจะไปทำไม

แล้วแม่บอกว่าเนี่ยปอสัญญากับแม่ว่าเดี๋ยวบวชเสร็จเนี่ยนะ

แม่บอกปอจะบอกทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่บอกไม่ต้องไปแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษเดี๋ยวก็จบแล้ว

คือคุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
คุยกับนักข่าวผ่านทางโทรศัพท์ของทนายเดชากิติวิทยานันต์นะคะ

ไม่มีความประสงค์ที่จะให้ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ
รับคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเป็นคดีพิเศษค่ะ
เพราะเชื่อมั่นในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ที่ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กำชับสั่งการให้ทำคดีอย่างละเอียดรอบครอบอยู่แล้ว

เป็นการสร้างความยุ่งยากให้ตำรวจในการทำงาน
มีแนวโน้มจะสรุปสำนวนคดีเร็วนี้

คดีแตงโมไม่มีอะไรซับซ้อน
จากที่แม่ได้รับรายงานการสืบสวนบางส่วนของตำรวจ
แต่ยังต้องการการพิสูจน์ความจริง
กรณีให้ตำรวจเชิญคนบนเรือสามคน
กระติกแซนจ๊อปเข้าเครื่องจับเท็จ

ทั้งสามคนยังไม่ยอมให้การถึงเหตุการณ์บนเรือ
ก็เลยสงสัยสามคนนี้
ปิดบังซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า

คล้ายคุณแตงโมว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำ
แม่บอกแม่ไม่เห็นและแม่ไม่เชื่อนะคะ
ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าจะเป็นน้องแตงโมจริง
เพราะลูกสาวแม่ไม่มีแรงว่ายน้ำ
หนีเอาชีวิตรอดเป็นครึ่งชั่วโมงขนาดนั้นหรอก คุณแม่ก็เข้าใจนะหวังดีนะฮะแต่ว่าตำรวจเนี่ย ได้ทำครอบคลุมทุกจุดหมดแล้วอะ ด้วยความหวังดีด้วย
ความรอบคอบใดๆก็ตามเนี่ยก็ได้ได้ได้ทำเกือบจะจบจะจบงานนี้แล้วด้วยซ้ำไปนี่จะเข้ามาหวังดีช่วงนี้เนี่ยด้วยมารื้อคดีใหม่
มาเริ่มข้อหนึ่งใหม่เนี่ย
คุณแม่คิดว่ามันมันจะยุ่งเหยิงกันไปหมด
ก็มีการเคลื่อนไหวป้ายภาพน้องโมไปที่โรงพักก็มีนะ
ใช่ไหมคุณแม่ก็รู้สึกก็ดีนะ
ถ้าถ้าในทำนองนั้นน่ะนะคะ อย่างนั้นน่ะ

เรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องโมอย่างนั้นโอเค
แต่ถ้ามาเข้ามาก้าวไก่ในคดีเนี่ย คุณแม่คิดว่า ให้ทนายเดชาตัดสินใจแล้วก็จัดการให้คุณแม่เลย
แม่ก็เหนื่อยนะบอกบอกตรงว่าเหนื่อยแล้วตอนนี้
คดีน้องไม่ได้มีแต่คดีฆาตกรรมเลวร้าย

สำเร็จแล้ว อีกไม่นาน แล้วแล้วในมือตำรวจเนี่ย
ก็มีหลักฐานที่เรายังไม่สามารถพูดได้ตอนนี้ แต่ท่านก็ได้เก็บหลักฐานไว้
เต็มเต็มเลย เต็มเต็มมือเลย คุณคอยดูวันแถลงข่าวแล้วกัน
แล้วคุณจะช็อกก็ดูอยู่ว่าโหเก่งเนอะน้องโมเนอะ
ว่ายน้ำครึ่งชั่วโมง ช่วยชีวิตตัวเอง แล้วเรือผ่านไปก็ไม่ช่วยชีวิตน้องโม
ขึ้นเรืออ่าก็ก็รู้สึกยังไงถ้าถามว่ารู้สึกยังไง
รู้สึกเศร้าใจ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ มีบาดแผลเยอะแยะ ถูกไหมคะ
แถมมีไวน์สุราอยู่ในตัว บาดแผลก็เวอะหวะ
จะมีแรงว่ายน้ำขนาดนี้เชียวเหรอสามสิบนาทีอะ เป็นไปได้เหรอพูดถึงหลักความจริงนะ
ได้เดินทางมาด้วย คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะ
ในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์ส่งข้อความมาว่าแม่ นักข่าว
นักข่าวก็ถามแม่ให้เพิ่มค่ะคุณผู้ชมสงสัยไหมคะ
คือแม่บอกว่าอยากจะให้ตำรวจเชิญสามคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จอ่าใช่ฮะ
กระติกแซนจ๊อปทำไมแค่สามคนอะแล้วอีกสองคนล่ะคะ เออไม่ต้องเข้าเหรอ
โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตนี่ไม่ต้องเหรอคะ แม่บอกขอแค่สามคนนี้เหรอ อืม
นักข่าวก็ถามค่ะแม่บอกว่าคือตอนนี้ติดต่อโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตที่บวชพรามอยู่ไม่ได้
ครับ แต่ปอเคยรับปากกับแม่ว่าพอศึกออกมาจะพูดความจริงทั้งหมด อื
รับปากกับแม่ปอสัญญากับแม่เอาไว้แบบนั้นแม่ก็จะรอทวงฟังคำรับสารภาพอันนั้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือแม่เชื่อปอ ว่าเดี๋ยวศึกออกมาปอจะพูดทุกอย่าง อ่า ครับ
แม่บอกว่าแม่ยังไม่ได้ได้เงินอะไรจากปอจากโรเบิร์ตสักบาทนะคะ อืม
สามสิบล้านเนี่ยมันไม่มีนะคะเรื่องมันอยากอีกหลายขั้นตอนอะครับ
มันต้องขึ้นศาลต้องอะไรกันไปตกลงกันในชั้นศาลนะคะ
ยังไม่ได้สักบาทตอนนี้นะใกล้ปิดคดีเนี่ย
คุณแม่ยิ่งต้องพูดความจริงออกมาว่าคุณแม่สงสัยอะไรมาก
คุณแม่จำได้ว่าปอเนี่ยก่อนไปบวชเนี่ย
ปอบอกว่า ผมบวชเสร็จแล้ว
จะสารภาพทั้งหมดเลยนี่แหละคำนี้แหละที่คุณแม่จำไว้เลยแล้ว
จะดูด้วยว่าเขาจะสารภาพอะไร
ถ้าได้จากคุณปอคนเดียวนะ
คุณแม่คิดว่าข้อมูลทุกอย่างมันจะกระจ่าง
นี่นะคะแม่ก็ย้ำว่าแม่มอบหมายทุกอย่างให้ทนายเดชาเป็นคนดำเนินการนะคะ
นายเดชาบอกว่ายินดีนะคะถ้าสสเต้นำหลักฐานมามอบให้
เพื่อส่งมอบให้กับตำรวจแต่ที่ผ่านมายืนยันว่าไม่ได้รับหลักฐานที่มีความสำคัญอะไร

เพราะว่ามั่นใจการทำงานของตำรวจไม่อยากจะให้หน่วยงานหรือบุคคลอื่นเข้ามาข้องเกี่ยว
จะทำให้คดียุ่งเหยิงตามขั้นตอนการสอบสวนคดี
ถ้าตำรวจสรุปสำนวนส่งให้อายการแล้วก็ถือว่าหมดหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ไม่สามารถโอนคดีได้ก็เลยมองว่าถ้าตำรวจสรุปสำนวนคดีแตงโมภายในเดือนนี้
ค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม ก็แจ้งผมก็ได้ผมเข้าไปพบได้ นะครับยินดีนะฮะนะครับหรือคิดว่าจะช่วยเหลือตำรวจอะไรยังไงก็ก็แจ้งมา คือกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ทำเฉพาะคดีพิเศษ นะคดีนี้มันคดีแค่ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มันไม่ใช่แบบคดีอาชญากรรมนะอย่างที่ผมบอกอะอาชญากรรมแบบร้ายแรงนะ
ทนายเดชาบอกว่าที่คุณแม่ของคุณตังโมอยากจะให้นำสามคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ
ก็อาจจะมีการทำหนังสือถึงตำรวจนะคะ
แต่ว่าตามขั้นตอนการเข้าเครื่องจับเท็จตำรวจจะดำเนินการหลังรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานแล้วเสร็จ
เพื่อนำไปประกอบในสำนวนคดีก่อนที่จะมีการปิดคดีค่ะ

เอาไปดูอดีตทนายแม่หน่อยนะฮะทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย

นี่วันนี้เดินถือเอกสารมาเลย มาที่ที่พักของคุณแม่ของคุณแตงโม

เพื่อจะนำเอกสารการแต่งตั้งให้เป็นทนายความในคดีของคุณแตงโมเนี่ย

ทนายกฤษณะบอกว่าตอนนี้ผมพ้นหน้าที่แล้วนะ
แล้วผมก็จะไปทำหน้าที่ให้กับสสเต้มงคลกิจหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล ในฐานะที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแล้วก็ ค่ะ
ฐานใหม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีของคุณแตงโม แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยคุณแม่ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารที่คุณแม่อยู่นะฮะ

ไม่ได้ลงมาเลยไม่ได้เจอกันนี่นะฮะ
ธนายกิจสนะบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าไม่โกรธคุณแม่คุณแตงโมเลยนะครับ
ยังคุยกันแล้วก็ยังมีความหวังดีให้กันตลอด
แต่ตอนนี้เนี่ยจะขอไปทำอีกบทบาทอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเดินหน้าค้นหาหลักฐานใหม่ในคดีคุณแตงโม
ทำควบคู่ไปกับสสเต้มงคลกิจหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ส่วนเรื่องของคดีของคุณแตงโมในส่วนของคุณแม่พนิดาเนี่ย
ก็จะเป็นหน้าที่ของทนายเดชา นี่ฮะหลังจากนั้นทนายกฤษณะต้องไปต่อที่โคราชนะฮะ
นครราชศรีมา ไปว่าความให้กับลูกความในฐานะทนายอาสา
เสร็จภารกิจเรียบร้อยได้คุยกับผู้สื่อข่าวของเรา เกี่ยวกับกรณีของ คุณแตงโมในคดีต่างๆ
ทนายกิจสนะบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีอำนาจอะไรจะไปแสดงความเห็นหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์แล้ว
ตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือหาหลักฐานใหม่ในคดี
แล้วก็จะอยู่กับสสเต้หลังจากนี้ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมเนี่ย

ครับแล้วก็ผมก็จะได้มาทำการสืบพยาน ไม่มีอำนาจอะไรในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะครับ
ตอนนี้ผมเองมีหน้าที่หาหลักฐานใหม่นะครับ

ในส่วนของ คดีเกี่ยวกับของแม่แตงโมเนี่ย
ผมรบกวน ติดต่อท่านทนายเดชานะครับ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดผมให้ข้อมูลอะไรผิดไป

แต่เราก็เลยขอถามเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งคือทนายกิจสนะก็อย่างที่ทราบนะครับ
พอเปิดตัวเป็นทนายความในคดีคุณแตงโมก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหก็แน่นอนว่าเป็นคดีดังระดับประเทศ
มีลูกน่งลูกหนี้ เจ้าทุกข์อะไรกันที่แจ้งความกันเนี่ยโอ้โหเปิดตัวมาทวงหนี้กันเยอะแยะไปหมด
เจอหลายสิ่งหลายอย่างแล้วล่าสุดเมื่อวานไปออกรายการโทรทัศน์เนี่ยทนายกฤษณะบอกว่าโอ้โหเนี่ย
ผมก็ไม่ได้โดนคนเดียวนะถึงขั้นครอบครัวเองก็ประสบเหตุไปด้วยนะ อย่างลูกสาวเนี่ยขอทุนจะเรียน เข้ารอบสุดท้าย
ไม่ผ่านสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้เป็นเพราะว่าข่าวสารของคุณพ่อหรือเปล่า
ภรรยาถึงขั้นขอหย่า ก็เลยต้องถามกันหน่อยว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
ทนายกิจสนะวันนี้บอกกับเรานะครับบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ข่าวมีออกไปบอกลูกไม่คุยด้วยภรรยาขอหย่าเนี่ย
ตอนนี้ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
คือหลังจากมารับทำคดีของคุณแตงโมก่อนหน้านี้เนี่ย
รับว่ามันเป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิต
จากนี้ไปเนี่ยจะทำอะไรคงต้องรอบครอบมากขึ้น
ในส่วนเรื่องครอบครัวตอนนี้ขอฝากผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไปเลยว่า
ไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคุยกับลูกกับเมียเรียบร้อยนะฮะ
เอาฟังทนายกิจสนะนะครับ มีคนให้กำลังใจเยอะไหมครับท่านครับ เยอะมากเยอะมากเลยครับบางทีเดินไปที่ไหนเนี่ยบางทีมันก็ เหมือนกับเขาขอถ่ายรูปบ้างอะไรเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ
นะครับที่ให้กำลังใจบางทีไปออกรายการเสร็จก็มี เอฟ ซี รอรอให้กำลังใจอยู่ข้างล่างแล้วก็ฝากบอกว่า ให้ช่วยน้องแตงโมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องครอบครัวยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะค่ะ
ทนายกฤษณะบอก ก็ยังมีคนให้กำลังใจทนายกฤษณะอยู่เยอะเหมือนกัน ครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของแผลที่ขาด้านขวา
ของคุณแตงโมนะคะหลังจากมีการชนะสูตรสองรอบ
ก็คือจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ของทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจก็เลยบอกว่ามาประชุมกันอีกทีซิ
แล้วเดี๋ยวลองมาจำลองเหตุการณ์กันอีกทีดีไหม
จะได้รู้ว่าตกเรือท่าไหนทำไมถึงเป็นแผลแบบนั้น
ทำไมถึงเป็นแผลที่จุดนั้นก็คือที่ขาด้านขวา
ต้นขาด้านในด้วยนะคะฝั่งในของขา
คือช่วงบ่ายวันนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้มีการประชุมนะคะ หลัก
หลักที่มีการพูดคุยกันก็คือเรื่องของบาดแผล
ที่ต้นขาด้านขวารวมถึงบาดแผลอื่นด้วยค่ะ
ดังนั้นก็เลยสรุปว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความชัดเจน
จำลองเหตุการณ์กันอีกทีดีกว่า
นำเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุนะคะ
จำลองเหตุการณ์ที่อู่เรือแห่งหนึ่งในตอนบ่าย
จำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ใช้ตำรวจชาย
แสดงแทนคุณแซนนะคะอยู่ในท่านอนท้ายเรือ ครับ
ใช้ตำรวจหญิงแสดงแทนคุณแตงโมนะคะ
ทำท่านั่งปัสสาวะท้ายเรือและทำท่าลุกขึ้น
จำลองเหตุการณ์อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจนำเรือลำที่เกิดเหตุออกจากอู่จอดเรือ
ล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเรืออีกลำขับตามไป

มุ่งหน้าไปที่อำเภอปากเกร็จจังหวัดนทบุรีอะค่ะ
ระหว่างการจำลองเหตุการณ์ใช้เนื้อหมูด้วยนะคะ
เอามาแทนผิวหนังมนุษย์นะคะพี่อุ๋ย
ใช้เนื้อหมูเยอะเลยมาจำลองแทนผิวหนัง
เพื่อเทียบกับบาดแผลนะคะ
ก็จะดูว่าเอ๊ะบาดแผลที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นได้จากสาเหตุอะไรได้บ้าง
คุณแตงโมต้องตกเรือในลักษณะไหน
ท่าไหนถึงจะเกิดแผลแบบนี้
แล้วมันจะมีโอกาสไปโดนส่วนไหนของเรือได้บ้าง
ก็เลยเป็นแผลในลักษณะที่เราทราบกัน
โอ้นี่นอนท้ายนั่นนอนเหมือนคุณแซนที่บอกไว้เลยนะ

ที่นอนเล่นโทรศัพท์มือถือดูดาวอยู่
แล้วคุณตังโมมาปัสสาวะ
แล้วมาเกาะที่ขาตอนจะลุกขึ้นแล้วก็ตกลงไป ค่ะ
อ๋อนี่นะฮะนี่เจ้าหน้าที่ยังจำลองเหตุการณ์กันอยู่นะครับ

ความชัดเจนที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี

นี่นะฮะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะครับ
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธนะครับ

บอกว่าหากวิเคราะห์ข้อมูลตามหลักวิชาการบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโม
มีลักษณะฉีกขาดค่อนข้างเรียบ
มุมแผลด้านบนแล้วก็ด้านล่าง

นี่เป็นข้อมูลที่ หมอหมูบอกว่าได้รับมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งหากอธิบายตามลักษณะของบาดแผลเบื้องต้น
ก็คือมีการฉีกขาดและขอบเรียบ
สามารถบอกได้ว่าเกิดจากของแข็งที่มีคม
ส่วนจะเป็นของแข็งมีคมชนิดใดเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ที่จะต้องหาวัตถุในที่เกิดเหตุมาเปรียบเทียบ
แล้วจากบาดแผลของคุณแตงโมข้างต้นที่มีการฉีกขาดขอบเรียบ
นั่นหมายความว่ามีความยาวมากกว่าความลึก
คล้ายลักษณะของการถูกฟันนี่นะฮะ
ส่วนความกว้างของบาดแผลต้องไปดูที่มุมบาดแผล
จึงจะสามารถบอกความหนาของอาวุธได้
แต่ความกว้างก็อาจจะไม่สามารถบอกอะไรได้ชัดเจนทั้งหมด
บอกได้แค่ว่ามุมของบาดแผลเนี่ยเป็นลักษณะแหลมหรือกว้าง
หากเป็นมุมแหลมแสดงว่าอาวุธนั้นมีคม
หากด้านหนึ่งป้านด้านหนึ่งแหลมอาจเป็นลักษณะของการแทง
แล้วก็มีการกรีดลากลงมาแต่ถ้าเป็นการฟัน
ในลักษณะเบื้องต้นจะสามารถบอกอาวุธได้ยาก
แต่ก็อนุมานเบื้องต้นได้ว่าเป็นวัตถุของแข็งลักษณะมีคม
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเราก็เลยให้อาจารย์วิทยาศักดิ์หรือว่าหมอหมูเนี่ย
ลองวาดภาพหน่อย ภาพที่จะเกิดจากวัตถุมีคม ที่คาดว่าจะมีอยู่ในเรือ
วันนั้นที่คุณแตงโมไป อันแรกเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
จะเป็นบาดแผลถ้าบาดแผลนี้เกิดจากที่เปิดวายเป็นไปได้ไหม
ค่ะ ลักษณะของแผลจะมีความลึกมากกว่าความกว้าง
ซึ่งไม่น่าจะตรงกับบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม
ส่วนอีกรูปหนึ่งรูปที่สองนะครับ เป็นลักษณะบาดแผลเรียบสวย
มีลักษณะเฉพาะตัวเกิดจากวัตถุมีคมของมีดนะ
ซึ่งบาดแผลที่เกิดจากมีดเนี่ยจะมีความลึกมากกว่าบาดแผลที่ถูกฟัน
ดูแล้วก็ยังไม่ใกล้เคียงกับแผลที่ขาของคุณตังโม
ทีนี้อีกรูปหนึ่งนะฮะ
หมอหมูบอกว่าใกล้เคียงที่สุดคือบาดแผลเรียบแต่มีความยุ่ยบริเวณปากแผลเล็กน้อย
คล้ายกับถูกวัตถุมีคมของใบพัดเรือเนี่ยฟันลงไปที่ขา
ใกล้เคียงหน่อยลองฟังนะฮะ
คือขอบเรียบเนี่ยเหมือนที่บอกนะฮะโดยทั่วไปนะอันนี้โดยทั่วไปบาดแผลฉีกขาดขอบเรียบ
ซึ่งเราต้องไปดูนะฮะว่ารักษณะแบบนี้สมมุติถ้าเป็นบอกว่าขอบเรียบจริงนะ
เราไม่ได้พูดถึงคดีนี้ก็แล้วกันถ้ามีขอบเรียบจริงลักษณะมีความยาวมากกว่าความลึก
นั่นแสดงว่า มันลักษณะของการฟันลงมามันแตกต่างกับบาดแผลถูกแทงครับ
ถ้าบาดแผลถูกแทงเนี่ยมีความลึกมากกว่าความยาวเนี่ย
อันนี้เราบอกได้เลยเห็นได้เลยว่าขนาดอาวุธน่าจะประมาณเท่าไหร่
เพราะว่าตัวปลายมีดมันจะไปแตะสัมผัสอยู่อวัยวะภายใน
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถวัดขนาดจากจุดที่ถูกสัมผัสมายัง ตรงบริเวณบาดแผลได้
ก็ยังพออนุมานขนาดของอาวุธได้แต่ถ้าฟันลงไปเนี่ยอนุมานยากแล้ว
คือหมอหมูท่านบอกว่ารายละเอียดเรื่องบาดแผลตามร่างกายคุณตังโมเนี่ย
บุคคลภายนอกเนี่ยไม่ได้ทราบกันอย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะยาก
แต่ถ้าในแง่ของการชนะสูตรเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องแยกเป็นจุดที่ต้องสงสัยให้ได้ว่าตรงนี้บาดแผล
หรือเกิดจากกระบวนการเน่า ถ้าเป็นบาดแผลก็ต้องมาแยกว่าเกิดก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
แล้วก็มาดูว่ามันเกิดจากวัตถุอะไรอย่างนี้ที่คุยกันเยอะที่สุดก็คือต้นขาขวาด้านใน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ชนสูตรบอกแล้วว่าเกิดก่อนการเสียชีวิต ทีนี้ต้องไปหาต่อว่าเกิดก่อนการเสียชีวิตเนี่ยเกิดตอนที่อยู่บนเรือ
หรือว่าตกเรือไปแล้ว อ่าโอ้โหแล้วถ้าเกิดอยู่บนเรือเนี่ยไปโดนอะไรใช่ไหม ค่ะ
ตกเรือไปแล้วไปโดนอะไรเนี่ยอันนี้มันตอบโจทย์เรื่องของทางคดีได้หมดเลยนะฮะ
แล้ว เราดูที่มุม บาดแผลเราบอกความกว้างครับผม มุมทั้งสองด้านเนี่ยใช่ ค่ะเพราะว่าเรื่อง ของบาดแผล เนี่ยยังเป็นประเด็นที่คนยังติดใจสงสัย นะคะครับ
เหมือนที่บอกว่าเป็นบาดแผลเฉพาะหมายความว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างไปทำให้เกิดแผล
เหมือนที่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกอะค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามว่าบาดแผลนี้เกิดจากอะไรกันแน่ ครับ